เมื่อวานเราสามคนยังคุยกันอยู่เลยว่ามันแปลกนะคะ
มันมีพิรุธหลายอย่างเลยกรณีที่
ชาวบ้านไปเจอน้องผู้ชายคนหนึ่งอายุหกขวบ
แล้วสภาพน้องที่เสียชีวิตเนี่ยคือเลือดออกทางจมูกทางปาก
แต่พ่อเลี้ยงกับแม่แท้ของน้องบอกว่า
น้องเนี่ยโดนคุณสัยโดนคุณสัยก็เลยนอนในบ้านไม่ได้
แล้วน้องอาสาคือบอกว่าจะไปนอนในรถ
แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตตำรวจบอกว่า
คือมันมีพิรุธก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไปเจอแม่ของน้องแม่ของน้องบอกว่าเดี๋ยวจะฝังศพเลย
เพราะว่าเป็นมุสลิมทำตามพิธีทำตามพิธี
ไม่ยอมให้เอาศพน้องไปชนะสูตรนะคะแปลกไหม

แต่ตำรวจคือจะบอกว่าตำรวจสพแหลมงอบ

ตำรวจบอกว่าเข้าใจว่าเป็นแม่
แต่เรื่องของการทำการชนะสูตรพลิกศพ
อันนี้ก็ต้องทำตามกระบวนการของกฎหมาย
ส่วนเรื่องของหลักพิธีศาสนาอิสลามอันนี้ก็เข้าใจ
แต่ขอเอาศพไปตรวจก่อน

ไปชนะสูตรก่อนสุดท้ายแล้ว

เพราะว่าน้องเนี่ยเหมือนโดนทำร้ายร่างกายเสียชีวิต
โหลกศีรษะร้าวแขนขาหักหลายจุดเลยนะคะ
อะความคืบหน้าล่าสุดสุดท้ายแล้ว
พ่อเลี้ยงยอมเปิดปากยอมรับแล้วนะคะ

แล้วเอาศพน้องไปอำพลางคดี

นำตัวพ่อเลี้ยงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พ่อเลี้ยงรายนี้ชื่อว่านายปัญญาชัยเชียงเอม

รับแต่โดยดีว่าผมนี่แหละเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกาย
น้องสายฟ้าเด็กชายอายุหกขวบ

นี่ค่ะตรงนี้นะคะในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลแหลมงอบ

ตำรวจนำตัวไปตรงนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ห่างจากบ้านไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ทีนี้พ่อเลี้ยงรายนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
อ้างว่าลูกมีอาการคล้ายกับถูกคุณสัย
ลูกปวดหลังปวดตัวก็เลยขอมานอนในรถเก๋งเอง

ทีนี้มันมีเรื่องแปลกผู้ต้องสงสัยแน่นอน
ตำรวจคิดว่าน่าจะเป็นพ่อเลี้ยงกับแม่แท้
ก็เลยนำตัวแม่แท้ชื่อว่านารินรัฐอายุสามสิบเจ็ดปี

ไปสอบปากคำสอบปากคำเค้นอย่างหนักเลย

ผู้เป็นแม่แท้เปิดปากก่อนยอมรับสารภาพบอกว่า
สามีเป็นคนลงมือทำร้ายลูกเลี้ยงเอง

แม่แท้บอกว่าเรื่องนี้กุเรื่องขึ้นมา
เพราะไม่อยากให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่สงสัย
ตอนนั้นนายปัญญาพ่อเลี้ยงมันยังไม่ยอมนะ
ไม่ยอมรับสารภาพแต่ตำรวจเค้นสอบอย่างหนัก
กระทั่งประมาณตีสามของเมื่อวานซืน
รับว่าผมนี่แหละเป็นคนลงมือทำร้ายเด็ก
จนกระทั่งเด็กเสียชีวิต
นายปัญญาอ้างบอกว่าลงมือก่อเหตุ
เพราะประมาณเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งมกราคม

แต่ว่าน้องสายฟ้าร้องอยู่ข้างจะตามไปด้วย
จนเกิดความรำคาญก็เลยจับเด็กเนี่ยเหวี่ยง
ชนเข้ากับตัวรถแล้วศีรษะไปกระแทกกับกระทะของล้อ
หลังจากนั้นก็จับน้องสายฟ้าเข้าไปนอนในรถ
ส่วนตัวเองก็ออกไปหาปูจนกระทั่งตอนเช้า
พอมาเปิดประตูรถดูอ้าวน้องสายฟ้าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ

นายปัญญาพ่อเลี้ยงยอมรับว่าตอนนั้นเสพยาเสพติดไปด้วย
ก็เลยเกิดอาการหลอนยาและไม่ได้สติ
นี่แหละค่ะนี่คือประเด็นนะคะ
นายปัญญายังกล้ายืนยันค่ะคุณผู้ชมบอกว่า
ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายลูกเลี้ยงจนกระทั่งเสียชีวิต
และที่ไม่ยอมรับแต่แรกเพราะกลัวความผิด
คุณดูนะนายปัญญาบอกว่าไม่มีเจตนาทำร้ายลูกเลี้ยง

ฟังยังไงก็ฟังไม่ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ
พลตำรวจตรีปกรณ์มณีปกรณ์ผู้การจังหวัดตราดบอกว่า
คือถ้าเกิดว่าคุณบอกไม่ตั้งใจเนี่ย
ตอนจังหวะที่คุณจับลูกเลี้ยงเหวี่ยงไปโดนล้อรถ
จนกระทั่งหัวไปกระแทกเข้ากับล้อรถ

แต่คุณเอาเด็กซึ่งยังไม่ตายนะตอนนั้น
จับไปไว้ในรถน้องทรมานนะคะ

จนกระทั่งน้องค่อยจากไปแบบทรมาน
นี่ผู้การจังหวัดตราดบอกแบบนี้นะคะ
สภาพร่างกายเด็กที่เสียชีวิตจากการเอ็กซาเรย์
พบว่ากระโหลกด้านบนขวาเนี่ย
มันมีรอยร้าวแตกยุบนะคะ
แขนและขาหักตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ
คือกระโหลกศีรษะร้าวเนี่ยเกิดจากที่
นายปัญญาเนี่ยเหวี่ยงเด็กไปกระแทก
แต่ไอ้แขนหักขาหักเนี่ย
พี่ต้นก๊อฟเชื่อไหมว่าแขนกับขาหักนานมาแล้ว

แขนขาหักจนกระทั่งมันรักษาตัวเอง

มันผิดรูปจำกรณีเคส น้องฟ้าได้ไหม
ถูกนายจ้างทรมานนั่นแหละคล้ายกันเลยนะคะคล้ายกันเลย
นี่ค่ะแปลว่าอะไรที่บอกว่าฟังไม่ขึ้นที่บอกว่าไม่มีเจตนา
ถ้าเกิดไปดูประวัติคุณคุณทำร้ายทำร้ายร่างกายเด็กเป็นอาจิน
จนเป็นนิสัยอะ แต่ว่าน้องโดนซ้อมมานานแล้ว
แสดงว่าน้องโดนซ้อมมานานแล้วคือตำรวจก็เลยบอกว่าฟังไม่ขึ้น
คุณจะอ้างอะไรก็แล้วแต่คุณน่ะนะคะนอกจากนี้พอตำรวจไปตรวจปัสสาวะของ
ปัญญาพ่อเลี้ยงไปพบว่านี่ไงมีสารเสพติดจริง
ก็เลยตั้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็พรบยาเสพติดส่วนแม่แท้ของเด็กนางนารินรัฐ
ยังไม่ตั้งข้อกล่าวหานะคะ
แต่ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าไปดูประวัติ
เลี้ยงใจร้ายรายนี้เคยทำน้องคุณจะไม่รู้เชียวหรือ
ว่าพ่อเลี้ยงสามีใหม่ของคุณทำร้ายเด็กมานานแล้ว
ต้องสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
เจ็บ ปวดมากนะแม่รักผัวใหม่ มากกว่าลูกในไส้อีกอีกหนึ่งคน ใช่ใช่
อีกหนึ่งคนเมื่อวานคุณยายที่บอกว่าหลานป่วยจากศัยศาสตร์